ด้านตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ บุกจับเจ้าอาวาสวัดดังในจังหวัดตรัง
หลังจากที่เจ้าอาวาสรูปนี้หนีคดีข่มขืนเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ตำรวจกองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นำกำลังเข้าจับกลุ่มนายเรืองเสริมแก้ววัย เจ็ดสิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอบ้านไร่
จังหวัดอุทัยธานี ขณะที่ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังค่ะ
เป็นการบุกจับตามหมายจับศาลจังหวัดอุทัยธานีในคดีกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
และบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนปี สองพันห้า
ผู้ต้องหาเนี่ยได้เข้าไปภายในบ้านพักของผู้เสียหาย
ข่มขืนและกระทำชำราวทุกวันอาทิตย์
เวลาประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็น
ซึ่งก็เป็นเวลาที่ผู้เสียหายนั้นอยู่บ้านตามลำพังค่ะ
โดยก่อเหตุครั้งแรกเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อย

กระทั่งญาติของผู้เสียหายทราบเรื่องก็เลยเข้าแจ้งความ
แต่ผู้ต้องหาได้หลบหนีไปบวชที่วัดแห่งหนึ่ง

ชาวบ้านเลื่อมใสสัทธาและยกให้เป็นเจ้าอาวาส
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาไปศึก
และไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูทรเมืองตรัง
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนที่จะส่งตัวไปดำเนินคดีที่จังหวัดอุทัยธานีต่อไปค่ะ